แท็กซี่ที่คาดว่าจะไปส่งผู้โดยสาร
พอส่งเสร็จแต่ว่าน่าจะไปส่งในพื้นที่ที่ไม่ชินเส้นทาง
ระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมมันมีโครงการที่ทำถนนกันอยู่
ปรากฏว่ารถคันนี้ตกลงไปไปชนต่อหม้อเลยฮะ
อ่าอ่าไม้ลงเลยไม้ลงเลยไม้
ชนเสาต่อหม้ออันนั้นคือจุดเริ่มต้น
แต่ลงเอยด้วยไฟลุกท่วมทั้งคันเลยคุณผู้ชม ครับ
โอ้โหนี่ตรงนี้เป็นจุดก่อสร้างสะพานนะ
เหตุเกิดสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เองครับริมถนนรัตนโกสินทร์สมโภช
สองร้อย ปีที่อำเภอบางบ่อสมุทรปราการตำรวจสภ.บางบ่อก็ประสานกับทีมดับ
เพลิงแล้วก็กู้ภัยในลงพื้นที่เลย เป็นจุดกำลังก่อสร้างขยายถนนแล้วก็สะพานข้ามครับ
เขาก็ฉีดน้ำนี่ฉีดฟูฟูเข้าไปสามสิบนาทีดับไฟลงได้ครับ
เป็นแท็กซี่โตโยต้าอัลติส ป้ายทะเบียนยังเห็นไม่ครบเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เห็นแค่ทอทหารสรศรีสี่หนึ่งที่เหลือไหม้หมดเลยมองไม่เห็นเลย
ข้างข้างรถเนี่ยระบุไว้ว่าเป็นเออรถศูนย์ไหนเนี่ยสหกรณ์เจริญเมืองแท็กซี่ครับ อืม
ในรถมีร่างของโชเฟอร์ครับท่านเสียชีวิตไปแล้ว ยังไม่สามารถตรวจสอบหลักฐานที่ระบุตัวตนได้ครับ
เนื่องจากว่าโอ้โหโดนเผาไหม้วอดเลยคุณผู้ชมทั้งคันเลย
คนงานก่อสร้างให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชมเห็นข่าวนี้ก็จะสงสัยว่า
จากไม่ชินเส้นทางแล้วเนี่ยมีไฟแจ้งเตือนไหมมีป้ายบอกอะไรหรือเปล่า
คนงานก่อสร้างบอกว่าถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างครับขยายเป็นสี่เลน
แล้วก็มีการสร้างสะพานเชื่อมด้วยเขาเริ่มทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้านะเมื่อวานนี้เก้าโมงเช้ามาถึงห้าโมงเย็น
ทีนี้พอตกค่ำเนี่ย มืดตึ๊บเลยฮะ ไม่มีไฟสัญญาณใดๆแจ้งเตือนให้ระวังจุดก่อสร้างครับ
นี่ความจากคนก่อสร้างเลยนะคนงานก่อสร้างเขาบอกเอง เบื้องต้นตำรวจคาดว่าแท็กซี่เนี่ยมาส่งผู้โดยสารแล้วไม่ชินเส้นทาง
จนขับมาถึงจุดนี้จุดที่เขาก่อสร้างขยายเลนถนนกันเนี่ยมันไม่มีไฟส่องสว่างคุณผู้ชมฮะ
โชเฟอร์ก็เลยขับเสียหลักตกลงไปชนต่อหม้อแล้วก็ไฟก็เลยลุกท่วมเลย
อย่างไรก็ตามครับได้นำร่างของผู้ เสียชีวิตเนี่ยส่งสถาบันนิติเวชแล้วเดี๋ยวจะประสานไปยัง บริษัทแท็กซี่ต้นสังกัด
เพื่อหาประวัติคนขับเพื่อจะแจ้งญาติต่อไปครับคุณแนน